มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเรายังไม่หลับเรายังไม่นอนค่ะ
รอเสิร์ฟข่าวบันเทิงให้คุณผู้ชมกันก่อนนะคะ
ต้องบอกว่ามุกตลกของบรรดาตลกศิลปินชื่อดังต่างเนี่ย
ต้องมีหนึ่งมุกสุดคลาสสิกเลย
นั่นก็คือซุกกิ๊กซุกเมียมีเมียน้อย
ก็คือพี่หม่ำจกมกนั่นเองนะคะ
เคลียร์กันหน่อยดีกว่าว่าตกลงแล้วเนี่ยขึ้นเหนือได้อยู่ไหม
ไปเชียงรงเชียงรายเนี่ยหลายคนบอกว่า
เขาซุกกิ๊กซุกภรรยาน้อยไว้ที่นั่นนะฮะ
งานนี้ค่ะเจ้าตัวก็เลยพาครอบครัวพร้อมทีมสื่อมวลชน

ไปเปิดตัวภาพยนตร์ขุนบรรลือค่ะ

แท่นผู้กำกับแล้วก็แสดงนำด้วยค่ะ
แล้วก็ขอเคลียร์ความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
ซุกเมียน้อยที่หลายคนชอบเอามาอำเป็นมุกตลก
แต่บางทีก็อาจจะขำไม่ออกอยู่เหมือนกัน

ปัจจุบันเนี่ยเป็นคนรักครอบครัวค่ะ
พร้อมฝากบอกคนที่กำลังนอกลู่นอกทางให้กลับใจซะนะจ๊ะ
มันก็พูดไป เออ อยากจะซื้อก็ที่มาของเออเอ้ยเรา
ไปเชียงรายอากาศดีๆแล้วไปซื้อบ้านที่เชียงของกันไหมก็คุยกับไอ้เท่งไอ้หน่องไปซื้อบ้านโอ้ยก็ซื้อไปแล้ว
ใช่เหรอเขาก็อำอำจะเป็นเรื่องเป็นราวแหละมีคนเดียวลูกสองครับผู้หญิงคน
ไม่มีแล้วครับเกือบยี่สิบกว่าปีสามสิบเกือบจะสามสิบปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วครับ

แต่ปัจจุบันไม่นอกรู่ไม่นอกทางแน่นอนค่ะ
ส่วนทางกันกับปัญหาครอบครัวของน้องชายสุดซีอย่างเท่ง
เถิดเทิงค่ะกับภรรยาส่อแววว่าขาเตียงจะหักไม่ได้แค่สั่นนะคุณ
พี่หม่ำและพี่มดเนี่ยบอกเลยไม่ขอลงรายละเอียดเพราะเป็นเรื่องของครอบครัวเขา
แต่ยืนยันว่าทั้งคู่เนี่ยทั้งพี่เท่งแล้วก็ภรรยาเนี่ยยังรักกันอยู่นะ
เอาเป็นว่าให้เวลาเยียวยาจิตใจและความรู้สึกของบ้านเขาดีกว่าจ้า ค่ะ
เรื่องพวกนี้เรื่องละเอียดอ่อนนะเป็นเรื่องครอบครัวผมก็เคยเป็นผมก็เหมือนกัน
ไม่เป็นไรมีเวลาคิดอีกเยอะทุกอย่างมันก็เหมือนกัน
ช่วงพักหลังนี้ก็คือว่าพี่ก็มัวแต่ยุ่งเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกันกับเขา
เราก็ได้แค่ให้กำลังใจอะจ้ะก็ได้แค่ปลอบใจแค่นั้นแหละ
ปลอบใจเขาก็มันอะไรนะไม่ได้หย่าไม่ได้อะไรกันเลย
เออใช่ ก็เหมือนเหมือน พี่เท่งก็เหมือนจะเข้าบ้านอยู่แล้วมั้งเร็วๆเนี้ย เรื่องนี้ดิฉันว่าก็คงต้อง ตบด้วยมุกตลกของเขาแหละ นะคุณ ใครรักเมียเจริญทุกคน นี้ เออสบายใจกว่าแบบนี้ นะคะ ค่ะ จ้ะ อืม เออนะ คะเขาก็พูดกันอย่างนั้นนะคะเออแล้วคุณเท่งเขาก็เป็นรองนายกคนรักเมียด้วยนะคะ ใช่